หลายท่านคงเห็นได้เห็นคลิปเห็นข่าวไปบ้างแล้ว

ง้อแฟนสาวซึ่งเป็นนักศึกษา
สุดท้ายเขาไม่คืนดีแล้วก็ชักปืนยิงเขาเสียชีวิต

สุดท้ายก็เสียชีวิตไปนะคุณผู้ชม
ล่าสุดญาติของนักศึกษาสาวคนนี้

ใกล้จะเรียนจบแล้วเรียนก็เก่ง
ในโซเชียลมีการแชร์ภาพแชร์เกรด
ได้สี่ด้วยนะฮะก็ค่อนข้างจะเรียนดีทีเดียวนะครับ

ของนางสาวนัชริยาธาประจิตครับหรือว่าน้องอุ้ม
วันนี้ก็เดินทางไปติดต่อขอรับศพที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสิริราชท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจครับ
หลังจากเมื่อวานนะฮะแน่นอนคุณผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้วล่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่เกิดเหตุได้
ก็คือเหตุการณ์ที่นายพักขพงศ์จิตตามรมอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
ใช้ปืนเจาะยิงนางสาวนัชริยาล้มลงเสียชีวิตทันทีต่อหน้าเพื่อนครับ
ก่อนที่จะเดินทางเดินเข้าไปใกล้ศพ
นั่งข้างศพอดีตแฟนสาว
แล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละจ่อยิงตัวเองไป

ท่ามกลางความตกใจเนี่ยเพื่อนยืนอยู่ข้างก็ตกใจฮะ
ยืนดูเหตุการณ์ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ทางด้านของนายชายสิทธิ์อินทะเสนครับ
ลุงของนางสาวนัชริยาหรือว่าอุ้มเนี่ยบอกว่าเสียใจมากครับ
เสียใจที่หลานสาวต้องมาจากไปก่อนวัยเอิญควร
จากว่าหลานสาวนั้นเป็นคนเรียนเก่งผลการเรียนดี
เป็นความภาคภูมิใจและเป็นความหวังเดียวของครอบครัว
เมื่อเช้าที่ผ่านมาพ่อแม่ของน้องอุ้มเอง
ก็เดินทางไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวกลับมาที่บ้านแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงคุณลุงของผู้เสียชีวิตหน่อยครับ
เสียใจครับว่าเสียใจมากครับ เพราะ น้องอุ้มเขาเป็น เด็กดีตั้งใจเรียนเรียนเก่งแล้วก็เป็นความหวังเดียวของแม่

ก็อยากฝากน้องนักศึกษา

จะทำอะไรก็คิดให้มากคิดถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาว่าท่านจะเสียใจมากขนาดไหนถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกของลุงของน้องอุ้มนะครับ
ขณะที่นางจาริพิญญาอินทเสนครับ
ซึ่งเป็นแม่ของน้องอุ้มเอง
ก็บอกว่าขอโหสิกรรมให้กับทุกฝ่ายเลย
เนื่องจากว่าอยากให้ลูกสาวไปสู่สุขติ
โดยวันนี้ตั้งใจจะไม่ร้องไห้

แล้วก็จะเข้มแข็งให้ลูกสาวหมดห่วง
อันนี้เป็นจิตใจของคุณแม่ที่โอ้โหเข้มแข็งเหลือเกิน
คุณผู้ชมนะฮะหลังจากนี้จะทำเรื่องขอรับศพพร้อม
เตรียมลงบรรจุศพร่างไร้วิญญาณของลูกสาว
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุมรินต่อไป
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอุ้มด้วยนะครับ